ติดตามข่าวกันต่อเลยนะฮะช่วงนี้ไปดูข่าวดี
สำหรับคนที่ต้องการจะใช้รถไฟฟ้าใต้ดิน
โอ้โหต่อแล้วนะฮะจากหัวลำโพงไปบางแคร์

ต่อสักทีฮะก็มีการให้ประชาชนทดลองใช้ฟรีกันก่อน
คุณผู้ชมเขามีการเปิดต่อเนื่องไปห้าสถานี
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันสวยมาก
มันสวยมากพาคุณผู้ชมไปดูหน้าตากันหน่อยเป็นอย่างไร
เขาบอกว่าประชาชนนะที่เริ่มให้เริ่มใช้บริการ

เหนือจากการไปใช้บริการแล้วไปถ่ายรูป
คือจะบอกว่าดูแล้วไม่เหมือนว่าไปสถานีรถไฟฟ้าค่ะ
เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนเป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะ

เป็นที่จัดงานเนอะ มันสวยมากเลย
เป็นการทดลองนะครับเดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายหุ่นลำโพงบางแคร์
เที่ยวปฐมเริกเมื่อวานมีห้าสถานีก็เป็นสถานีวัดมังกร
ขึ้นไปปุ๊บก็จะไปไหว้พระได้เนอะนะแถวเยาวราช
สถานีสามยอดสถานีสนามชัยสถานีอิสรภาพแล้วก็สถานีท่าพระครับ
โดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะฮะ
ให้บริการโดยที่ไม่คิดค่าบริการสองเดือนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
จนถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เพื่อให้ประชาชนได้เริ่มทดลองใช้บริการกันนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปมาไปตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามาจากเตาปูนเนี่ย
จะคิดค่าโดยสารตั้งแต่สถานีแรกเริ่มที่ สิบหก บาท เริ่มนะฮะ สิบหก บาท เพิ่มระยะทางสูงสุดเนี่ย สี่สิบสอง บาท
แต่ต้องเปลี่ยนขบวนที่สถานีหัวลำโพงนะฮะไม่สามารถนั่งยาวต่อไปได้นะ
จะเดินทางไปยังสถานีที่เป็นส่วนต่อขยายต่อไปได้ถึงที่ท่าพระนะครับ
ทางด้านในศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะรัฐมนตรีคมนาคมคนใหม่ไฟแรงครับ
และจะลดความแออัดของประชาชนที่ไปใช้พื้นที่ด้านบนของรอบเกาะพระนครได้นะครับ
ก็น่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยรวมทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ย
สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพได้ง่ายขึ้น
นะฮะถ้าเกิดว่าห้าสถานีนั้นให้บริการเต็มรูปแบบ
จะรองรับผู้ใช้บริการได้สักสี่แสนถึงแปดแสนคนต่อวันนะฮะ
จากนี้ในช่วงต้นปีหกสามจะเปิดให้บริการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงต่อขยาย
ตาปูนท่าพระได้นะฮะโดยจะมีสถานีท่าพระมาเป็นสถานีร่วม
ทำให้เส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนั้นเป็นจุดเชื่อมต่อทั้งระบบการขนส่งได้
ทั้งทางรางทางน้ำในเขตเมืองได้อย่างครบวงจรนั่นเองนะครับ